กลับมาดูเรื่องสาธารณูปโภคกันหน่อยนะคะ
ถ้าเจอสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลแจ้งที่ไหนดี ครับ
มีเรื่องที่ก็มีการโพสต์อีกเช่นเดียวกัน
คือมีผู้หญิงคนนึงเขาเห็นสายไฟ

มันไหม้อยู่หน้าโรงแรมดังที่เชียงใหม่เลยนะคะ
เขาก็เลยโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ

ไม่รับค่ะคือไม่รับแต่ว่าไม่มาไม่สารต่อ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้พิกัดไม่รู้จุดเกิดเหตุ
นี่ค่ะคือเขาก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้คุณนัทพงศ์

คือเห็นอย่างนี้ก็ต้องแจ้งที่ใดที่หนึ่งให้มาดู

เขาเห็นว่าเป็นสายไฟไงเขาก็เลยแจ้งไปที่หนึ่ง
คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
คือสถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็คืออยู่ตรงถนน
ตรงข้ามโรงแรมแชงกรีล่าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โทรไปเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ผู้โพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่ถามก็บอกว่าจุดที่เกิดไฟไหม้
คือพื้นที่หมู่ไหนตำบลอะไร
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนนี้นะเขาก็บอกว่าไม่ทราบ
เขาขับรถผ่านมาเห็นเขาก็เลยโทรแจ้ง

ยังไงฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่สามารถรับเรื่องได้นะคะ
ถ้าไม่ทราบพิกัดที่เกิดเหตุ

ปล่อยให้มันไหม้ไปแบบนั้นแหละแล้วเธอก็วางสายไป
ไม่แต่ว่าแหม่ระดับอยู่กลางเมืองเชียงใหม่
บอกชื่อหน้าโรงแรมใหญ่ขนาดนี้หาเองไม่ได้

เขาบอกว่าคือเขาแจ้งว่าอยู่หน้าโรงแรมเนี่ยก็น่าจะรู้แล้ว
เพราะว่ามันเป็นโรงแรมคือเป็นโรงแรมดัง
พี่กัดก็น่าจะหาไม่ยากหรอกนะคะ
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เผื่อว่ามีเพื่อนในเฟซบุ๊คเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เห็นข่าวนี้หรือใครมาเห็นก็จะได้ช่วยประสานดับเพลิงได้นะคะ

ก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาที่เธอแล้วก็บอกว่าให้ลบโพสต์
เพราะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้รับการแก้ไขแล้ว
เธอก็พยายามจะขอข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องทำยังไงต้องแจ้งใคร
จะได้เอาข้อมูลนี้ไปโพสต์เป็นข้อมูลอัปเดตในเฟซบุ๊ก

แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเธอบอกว่าต้องการให้เธอลบโพสต์อย่างเดียวเลย
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
เป็นความผิดพลาดของพนักงานที่รับสาย
ตักเตือนแล้วก็อบรมการให้บริการที่เหมาะสมไปแล้ว
เราเข้าไปดูในเฟซบุ๊กนี้อีกทีนึงก็ปรากฏว่าช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา

ไปฟังเสียงเจ้าของโพสต์กันหน่อยค่ะ
จริงเราคิดว่าแบบเราเราค่อนข้างบอกพี่กัดที่แบบว่าแบบ
มันมันชัดเจนมากแล้วนะคือแชงกิล่าเชียงใหม่
คือถ้าเขาเสิร์ชสักนิดนึงเนี้ยมันก็เจอแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
คือถ้าเราต้องแจ้งทุกอย่างขนาดนั้นแบบทั้งหมู่ทั้งตำบลอะไรมันไม่ใช่บ้านเราเนาะ
ตอนแรกเราคิดว่าไปทางแอปน่าจะดีกว่าเพราะมันจะแบบ
กำหนด location ได้ แต่ว่ามันไม่มีให้เลือกตรงนั้น
ก็คืออยากให้เจ้าหน้าที่แบบกระตือรือล้นนิดนึง
คือมันก็ค่อนข้างชัดเจนที่บอกไป
คือเราไม่แน่ใจว่าเราต้องมีเบอร์ไฟฟ้าส่วนตัวของทุกเขตในประเทศหรือเปล่า

คือก็ต้องโทรไปศูนย์กลางเขาก็ต้องติดต่อเรื่องเองหรือเปล่า

เออค่ะชัดเจนนะคะ

หนึ่งหนึ่งสองเก้าเจ้าหน้าที่รายนั้นก็ต้องถูกอบรมตักเตือนเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวทำแบบนี้เดี๋ยวคนเขาไม่แจ้งนะครับ